ไม่ฟรีแต่ว่าเก้าบาทพอไหว
ไม่แต่ว่าเอาไหวแต่ถ้าฟรีเนี่ยจะดีพี่เลี้ยงไง
ถ้าฟรีพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงได้โอ้โหเองสองคนพี่เลี้ยงได้

ยื่นไปเหรียญสิบเหรียญเดียวนี่ได้ทอนนะดิ ยังมีอีกเหรอค่ะ

นะฮะเอาไปที่พยาวครับ
พระทำจริง อันนี้ไม่ใช่ผ้ากันเปื้อนนะส้ม

ในวัดเชียงทองหมู่แปดบ้านสาราตะบนท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวฮะ
เมนูเด็ดคือที่บอกให้ทั้งสองทั้งสองคนทานคือ
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูน้ำซุปกลม
นะครับที่สำคัญคือชามละเก้าบาท
แต่ปริมาณไม่ได้น้อยนะครับเท่ากับปกติเลย
เพราะว่าพระท่านใส่เครื่องแบบจัดเต็มอิ่มกันจุก
ดูลูกชิ้นกี่ลูกกันน่ะน่ะเก้าบาท
ให้เยอะนะ นี่ตัก ซุปลงไปโอ้ทั้งหมูทั้งลูกชิ้น นะครับ
ไปสอบถามความเป็นมาร้านนี้กันหน่อยนะครับ
พระครูภัยจิตธรรมาพรนะครับท่านเจ้าวาด
เล่าบอกว่าทางวัดร่วมกับลูกศิษย์เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวรถพระธรรม
ขายในราคาชามละเก้าบาท นะครับ ครับ
ทำไมอะทำไมขายถูกอะท่าน

คือถ้าไม่ได้มาขายเกรงกำไรเอากำไรอะไร
บาทก็ไม่น่าได้กำไรอะไรอยู่แล้วอะ อ๋อนี่ไง ใช่ช่วยชาวบ้าน นะฮะช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
โน่นทำตั้งแต่โควิดมาน่ะ ทำตั้งแต่โควิดมานะครับร้านนะครับก็เปิดให้ทุกคนเนี่ยได้มากิน
ซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะแต่ถ้าซื้อกลับบ้านให้คนละสองชุด คนอื่นก็จะได้มาซื้อซื้อได้อีก อ๋อ
แล้วถ้าใครไม่มีเงินล่ะท่านใครไม่มีเงินก็ไม่ต้องจ่ายเพราะถือว่าช่วยกัน
เหมือนการเปิดโรงทานนะครับช่วยเหลือชาวบ้านญาติโยมในภาวะเศรษฐกิจ
ฝืดเคืองครับก๋วยเตี๋ยวรสพระธรรมครับมีจริงๆที่วัดเชียงทองจังหวัดพะเยาฮะ